วันนี้ถ้าสมมุติดูกันในไทยรัฐออนไลน์
ครับผมเราดูในไทยรัฐออนไลน์เขาบอกว่าเพจแฉไฮโซหนุ่มควงดาราสาวเที่ยวผับ
ก่อเรื่องเอาขวดตีเพื่อนสาวผิวคล้ำ นี่อ้าวใครละนั่น
เข้ามาทักทายดาราสาว แต่ไฮโซ กลับเอาแก้ว แก้วพลาสติกหรือขวด ครับ
เขาบอกว่าขวดเป็นขวดฮะ นะ ป้าไม่ใช่ป้าเขาบอกตีไม่ใช่เหรอ
ฟาด ฟาด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแก้วเขาให้ใช้แก้วพลาสติก ฟาดเหรอ
เพราะว่าใช้แล้วทิ้งเลยตามผับ แต่ขวดยังมีอยู่ แต่ขวดยัง อืมนะฮะ
เขาบอกเอาแก้วพลาสติกปลาหน้าเพื่อนสาวของดาราแล้วเอาขวดตีหน้านางอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่าสองเหตุการณ์อันแรกคือเอาแก้วปลาก่อนตามด้วยเอาขวดตีถูกไหมฮะ
โดยเจ๊มอยโพสต์เล่าเรื่องราวดังกล่าวพรุ่งนี้หยุดยาวมาฟังเรื่องราวร้องทุกข์กันดีกว่า
นับผับแห่งหนึ่งอีแมวไปเที่ยวกับเพื่อนเย้ยวก็เห็นไฮโซคนหนึ่ง
ควงดาราสาวสวยมาเที่ยวด้วยอีแมวก็สงสัยแหละเอ้าสรุปเขาคิดกันจริงๆเหรอ
เมื่อทั้งคู่ควงกันมาแบบไม่กลัวข้อคอรหาจากนั้นก็มีเพื่อนสาวผิวคล้ำ
เข้ามาทักทายตามภาษาเก้งกวางบางชะนีหรือเรามั่งบางผาเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าคุยอะไรกันหรอก
เพราะว่าเพลงมันดัง แต่สิ่งที่เห็นคือไฮโซเอาแก้วพลาสติกปาหน้าเพื่อนสาวของดาราก่อน
แล้วเอาขวดเนี่ยไปตีหน้าเขาอีกรอบหนึ่ง ทำไมทำขนาดนั้นน่ะ เพื่ออะไร ใช่จ้ะ
เพื่อนสาวผิวคล้ำคนดีของกูเลือดอาบจมูกหัวแตกนิดหน่อย
โชคดีไม่เข้าตา ถูก ความเพื่อนสาวก็เป็นนางเอกแหละ จบที่ว่าดาราสาวมาขอโทษแล้วพาเพื่อนสาวไปโรงพยาบาล นะสุดท้ายอื้อ ฮือ อืม
อีเพื่อนสาวเนี่ยไม่เอาเรื่องเฉยเลย งง ไม่รู้ว่าทำไมไฮโซถึงรุนแรงเบอร์นั้น หรือเพื่อนสาวของดาราอาจจะพูดอะไรผิดหูหรือเปล่าอื ม ครับ
คุณแม่ สาวอยู่คุณแม่ เอาอีกแล้วเนี่ย
ในสคริปต์ไม่มีคำว่ารัศมีแข ไม่มีอะไรสักคำ

มีแต่รัศมีแหม แหม แหมที่ไหนล่ะ

กำลังติดต่อยายรัศมีแขอยู่

คุณแม่จริงจังโทรหา

คุณแม่คุณแม่แล้วคุณแม่ได้จากไหนมาเป็นรัศมีแข
เออเพื่อนสาวนะเพื่อนสาว

ปัง อ๋อ อย่างนั้นเลย

แล้วเขาจะมาถามว่าอีแข

อีแขหล่อนอยู่ไหน

น่าอยู่ทะเลแต่ทรงนี้น่าอยู่ทะเลทะเล
อยู่สนามบินครับต้องไปทำงานครับ อ๋อ
หล่อนไปโดนขวดตีหน้ามาตรงไหนเนี่ยฉันให้ดูซิ
ก็จังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนี่แหละฮะ
เอาสรุปเป็นหล่อนจริงด้วยเห็นไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่นะฮะ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงไหนหล่อนเล่าให้คุณแม่ฟังซิ
ตอนนี้สิ่งที่ได้พูดคุยกันล่าสุดเขาก็เหมือนแบบเป็นความเข้าใจผิดกันนะฮะ แล้วก็ก็
มันก็โดนเต็มแหละพี่มันก็ขวดเข้าหน้า
ตอนนี้ไปทำงานได้เหรอพี่แข

ได้ก็ก็ยังพอไหว อยู่ครับ แย่ อุ้ยทำยังไงเป็นยังไงอะ ทำยังไงเดี๋ยวแป๊บไงอ๋อ แป๊บ
ฮะ ทำไมมีรับรูปพวกเราด้วยทำ
ยังไงดีแขเดี๋ยวแป๊บนึงฉันโทรไปใหม่แกรับใหม่นะ เออง่ายสุด ฉันทำให้ ตื่นเต้น สุด โอ้โห คุณแม่โรเทแม่ ตอน ตอนอ๋อนี่เขากำลังอยู่ สนามบินเพราะเขากำลังจะเดินทาง

ตอนคุยอยู่กับผู้ชายภาพนี้ชอบ

บางบางเพจบอกเขาจ่ายเงินหล่อนมาแปดหลัก
แล้วหล่อนก็เลยหุบปากจริงไหม
เอาจริงๆถ้าเขาจ่ายมาแขยินดีนะครับ
แต่พอนี้ไม่ได้สักบาท นี่ผมยังไม่
โอนค่าเอ็กซาเรย์ให้น้องที่จ่ายเมื่อคืนเลย

เออเออดาราเออ

สรุปเขาเอาขวดตีหัวหล่อนจริงใช่ไหม

ตีจมูกแล้วจมูกหล่อนหักไหม ตรงหน้าฮะ

ไม่เป็นอะไรมากค่ะโด่งนิดหน่อยค่ะ

ก็มันก็มีพกช้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดกำเดาไหลอะค่ะ อืม แล้วได้ได้กลับได้มีการ
ติดต่อกันหรือยังคะแม่ แล้วเขาติดต่อกลับมาขอโทษขอโพยหรือยัง
ก็มีอยากจะคุยครับแต่ว่าพอดีทางเรายังยังยังไม่พร้อมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องดำเนินเรื่องค่ะ
ดำเนินเรื่องก็ด้วยจริงจริงแขกก็ไม่อยากยุ่งอะไรมากอย่างเงี้ย
แต่ว่าด้วยเพื่อนที่คอยซัพพอร์ตอะไรอย่างนี้
เขาก็มาบอกแล้วว่าว่าว่า ทำทุกอย่างให้ถูกต้องดีกว่า ควรทำยังไง
เราก็เลยว่าอย่างนั้นเรามาทำเรื่องตรงนี้ให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องดีกว่า
แล้วแขไปพูดอะไรไม่เข้าหูเขาหรือเปล่าแข ไงอะ
ไม่รู้จักไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าที่รู้

อ๋อ อ๋อคือเธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยเหรอ?
ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้ว่าเป็นใครค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วอยู่ดีเขามาตีหล่อนทำไม
ใช่วันนั้นไปเจอเจอหน้าเพื่อนแล้วแขกทักเขายังไง
แกทำอย่างนี้แกทำอย่างนี้เขาต้องเข้าแบบช่องผ่านตรวจอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่ไปแล้วแกไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แกเก้ว

อาจจะแบบว่ากำลังจะต้องเข้าไปตรวจอะไรหรือเปล่า

คุณแม่ก็อยู่ดีมาตีได้ยังไงไม่รู้จักกันมาก่อน เอาเอาเอารัศมีแขกกลับมาแล้วค่ะ

นี่ อะแขโอเคอะต่อ ดีมา ก็ก็นั่นแหละครับพี่
เดี๋ยวก็ต้องพูดอะไรยังไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็ยังต้องดำเนินเรื่อง
ฮะแล้วก็ ได้ได้ไป
ช่วงนี้สายจะไหม้หน่อยฮะ สายจะไหม้
แล้วนี่เธอไปแจ้งคงแจ้งความหรือยัง

แจ้งยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีค่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยอันนี้ค่อยเล่า

แต่ตอนนี้เจ็บไปเอ็กซาเรย์สมองหล่อนกระทบกระเทือนไหม
ยังฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปอยู่ดีเพราะว่าจะลง Ten Fight Ten เพราะถ้าหากว่า
แล้วใครจะลงชกกับหล่อนแล้วทำไมหล่อนไม่ตีเขากลับ บ้า เออ

ก็เอาจริงๆก็คว้าไม่ทันด้วยแหละพี่ อ๋อมันเร็วมากเหรอน้องแขมันเร็ว
ใช่ไหม เลย เพราะมันเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากฮะ พี่แข
พี่แขไปทักอะไรเพื่อนสาวของพี่แขแล้วทำไม

ผู้หญิงผมยาวตาโต เออนาง
อยู่ดีไปตีแต่ตัวนางเองอาจจะใหญ่นึกออกปะแต่นางเป็น คนที่บ้าออกกำลังกาย ใช ถูก
แขแขอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ตีหน้าแขไหมลูก อุ้ย อืม ก็เอาจ
จริงก็ไม่มีอะไรฮะก็มันทำไปแล้วด้วยความจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
เราเป็นว่าเรามาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่าฮะอย่างที่มันควรจะเป็นฮะ
แต่เขายังไม่ได้ติดต่อมาขอโทษขอโทษยังไม่มีนะ

ลูกสาวยังไม่ได้ไปรับเงินเขาใช่ไหม
ยังฮะและยังอยาก นี่ไงเขา มีเขาบอกว่า
คิดไหมคะว่าอยากได้ค่าทำขวัญเท่าไหร่เพราะมัน
ค่าทำขวัญเอาจริงป่ะเอาค่าเอ็กซาเรย์ก่อนเมื่อวาน

ก็แบบว่าให้น้องเป็นคนออกค่าเอ็กซาเรย์ อ่าฮะเมื่อวานเมื่อวานโดนค่าพยาบาล
ไปเท่าไหร่ครับแข หลักพัน อ๋อหลักพันฮะ แต่มันก็ไม่ได้พกเงินอะไรอย่างเงี้ย นึกออกป่ะ เรื่องมันไม่น่า
นึกออกป่ะแต่คราวนี้มันเริ่มปวดนางเพิ่งมาปวดตอนบ่าย

เหตุเกิดเมื่อไหร่อะแข เอ่อ
วันที่สองหลังวันที่สองเที่ยงคืนก็วันที่สาม

ครับนะฮะ สามวัน

ไม่ถึงกับเย็บเนาะแขนเนอะ ไม่ไม่ครับไม่ครับพี่หนูก็งงเบ้าหน้าตัวเองเหมือนกัน

โอเค แขไปทำงาน ลูกมด หาย เร็วๆนะพี่ โอเค

เข้ามาหนูก็คุยกับผู้หญิงปกตินั่นแหละ อย่าว่างูงี้เลยอะอยากรู้ว่าผู้หญิงคือใครอะ น้ำ

พี่ว่าคงไปทักแล้วไปเข้าหูผู้ชาย

ตายตาย หนูก็แค่ถามว่าผู้หญิงคือใครหนูอยากรู้

อุ๊ยอุ๊ยแต่ตกรายการแล้วล่ะ นึกออกป่ะ ครับผม

ในสคริปต์ของเราไม่มีชื่อของบุคคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่มด
พี่หมดดำพูดเออเองหมดเลย

แต่ก็คนถามว่าเอาจริงก็คือ

ตัวละครที่พูดถึงเนี่ยที่ว่าไฮโซเนี่ยเป็นใคร
แล้วก็เริ่มมีระแคะระคายเพราะบางคนมีคนเห็นเหตุการณ์
เขาว่าในเหตุการณ์นั้นอยู่ที่จังหวัดนั้น พัทยา อือฮึ พัทยา
ร้านไหมร้านไหม เอาไม่ต้องก็ได้อันนั้น เพราะเมื่อกี้เหมือนคุยกับพี่แขก
ขว่าเดี๋ยวขอคุยกับทางผู้ใหญ่รวมถึง
พี่แขบอกว่าจะทำให้มันถูกต้อง ใช่ครับ

ไปกับน้อง น้อง ไปกับน้อง แล้วก็ เมื่อเช้า ตูมเพิ่งเอารูปให้ดูเป็นเสื้อเชิ้ต ไปกับน้อง น้อง

เอาอย่างนี้ไปโดนตีหล่อนก็ตีกลับสิฉันไม่รู้ว่าเป็นยังไง

บอกหล่อนตัวใหญ่จะตายทำไมหล่อนไปให้เขาตีทำไม อ่า

เรียบร้อยนะครับผมพิธีกรอักษรย่อยอดเยี่ยม